เอ่อมีคนนั่งดูนะครับ ผู้ชายใส่เสื้อดำคอจีนนั่งข้างหนึ่ง
ผู้หญิงใส่เสื้อขาวผมขาวนั่งอีกข้างหนึ่ง
ซึ่งมาทราบตอนหลังเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาฝันเห็นผีทั้งคืน

นายจำปาคำแก้ว จะจ้างหนังไปฉายวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ในราคาว่าจ้างทั้งหมด สี่พัน บาท มัด
จำไว้ห้าร้อยพอไปถึงบ้านวังทองปรากฏว่ามีคนมารอรับ
เลยไปประมาณ สามสี่ กิโลนี่แหละครับจากบ้านวังทอง
พอถึงที่นั่นก็ใกล้จะพบค่ำเอ๊ะทำไมมันเงียบ
ไม่มีพ่อค้าแม่ขาย ไม่มีคนดู
มองไปที่หน้าจอทีหนึ่งก็เห็น
มีคนนั่งดูนะครับผู้ชายใส่เสื้อดำคอจีนนั่งข้างหนึ่ง
ผู้หญิงใส่เสื้อขาวผมขาวนั่งอีกข้างหนึ่ง

ทีนี้หนังก็ฉายไปหนังตลกก็ไม่หัวเราะไม่มีคนเดินไปเดินมา
ทีนี้พอถึงใกล้เวลาตีสี่ก็มีคนมาเคาะประตูข้างรถ
ก็เอาเงินให้อีก สามพันห้า แล้วก็บอกว่าให้รีบเก็บของ
ก่อนที่จะสว่าง ถ้าสว่างแล้วจะออกยาก
คนฉายก็หยุดเครื่องฉายก็เปิดไฟสปอตไลท์ไปหน้าจออีกทีหนึ่ง
ปรากฏว่ามีแต่ความว่างเปล่า ที่เห็นนั่งดูอยู่ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน
ไปฉายหนังที่ไหนมาทำไมมาแต่เช้า
เด็กก็เลยบอกว่าเลยไปที่นี่แหละครับสามสี่กิโลนี่เอง
อ้าวไฟฉายได้ไงที่นั่นมันไม่มีหมู่บ้านคน
ที่แถวนั้นเป็นดงผีดงชะโนด โอ้แสดงว่าถูกผีเอาไปฉายหนังแล้ว
ผีหลอกครับทีนี้ลูกน้องอมาถึงสำนักงานก็จ่ายเงินแล้วก็ลาออกแล้วบอกว่า
เถ้าแก่ครับ เมื่อคืนพวกผมไปฉายหนังอะ ถูกผีหลอกหมดคืน
ครั้งแรกผมไม่เชื่อแล้ว แล้วผมก็ไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ยังไง
เท้าผมเหยียดไปสองเท้านี่ก็จมเนี่ยแล้วรถหกล้อผมจะเข้าไปได้ยังไงล่ะ
ทีนี้ผมก็เดินไปรอบๆคำชะโนดก็ไปเห็นศาลเก่าอยู่ในเขาก็บอกว่าเนี่ยศาลเก่าปูชะโนด
ผมก็เลยไปอธิษฐาน อธิษฐานว่าพ่อปู่ถ้าที่เขาบอกว่าผีจ้างหนังนั้นเป็นเรื่องจริง
พ่อปู่ลองให้เห็นหน่อยที่เป็นรอยล้อรถหกล้อน่ะนะมันจะลงไปได้ไงดินน้ำซับเต็มไปหมดเลย
หลังจากอธิษฐานก็ให้เห็นจริงๆครับทีนี้ เห็นเป็นรอยรถหกล้อลงไปเลยจากไหลถนนเข้าไปในคำชะโนด
แต่หลังจากนั้นอีกเจ็ดวันผมไปอีก ทีนี้ไม่เห็นอะไรเลย
เอาเงินเข้าธนาคารก็ปกติดี เอ่อเข
หาว่าผมนี่กุเรื่องขึ้นมา
ผมก็เลยบอกว่าผมจะไปกุเรื่องทำไม
ผมมีหน่วยหนังซึ่งสิบห้าหน่วยแจ่มจันทร์ตอนนั้นดังมากเลย
ครับ ใครจะมาจองแจ่มจันทร์ต้องมาเข้าคิวเข้